คลิปนี้เนี่ยพอมีการโพสต์ในโลกออนไลน์

เดินขากระเพลกกำลังจะเข้าบ้าน

ไปทำร้ายด้วยการไปตีที่ขาของคุณลุงค่ะ

คลิปที่มีการเอาไปลงในโลกออนไลน์

แล้วก็กลับเข้าบ้านไปนะคะ

ก็เอามาโพสต์ในเชิงตั้งคำถาม
ว่าทำไมไม่ให้คนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ย

เพราะว่าถ้าเกิดว่าล้มหรือบาดเจ็บอันตราย

นี่คือเหตุการณ์ที่ย่านถนนนวลจันทร์ห้าสิบหกที่บึงกลุ่ม

อายุหกสิบปีคุณลุงผู้เสียหายนี่แหละ
ก็บอกว่าก็ข้องใจว่าทำไมถึงมาทำร้าย
แต่ก็ยอมรับว่าเคยมีเรื่องขัดแย้งกันนะคะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุชอบมาจอดรถขวางหน้าบ้าน

แล้ววันนั้นเดินมาแล้วก็ไอ
ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะเป็นประเด็น

และเชื่อว่าคู่กรณียังมีเรื่องอื่นอีก
เช่นการโดนตำหนิเรื่องท่อรถหรือว่าสุนัขที่อุจจาระเรียราชค่ะ ก่อนหน้านี้คือก่อนหน้าที่ตอนผมเดินกลับ
ไม่นะ แต่ที่มีปัญหากันคือตั้งแต่แรกที่ผมมาอยู่ที่นี่เขาเอามอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านผม คือด่ากันทุกวัน เป็นเรื่องผัวเมียผมมันก็ไม่อยากยุ่งอยู่แล้ว ผมมานะมาอยู่ใหม่ๆผมก็ปิดบ้าน
เงียบที่สุดหลายปีนะที่ผมทำแบบนี้
อาผมบอกว่าโอ๊ยเธอ
เธอทำแบบนี้เนี่ยมันถึงได้เป็นอย่างเงี้ย
ซึ่งชาวเน็ตอาจจะตอบว่าผม

ผมบอกตรงผมไม่อยากมีเรื่อง

เพราะว่าผมต้องการซื้อบ้าน

ต้องไปฟังอีกฝั่งนึงบ้างค่ะ

ทีมข่าวก็จริงก็พยายามจะไปถาม

แต่สุดท้ายได้คุยกันทางโทรศัพท์
บอกว่าลุงคนนี้เนี่ยมีปัญหากับ

จนตัวเธอเองเนี่ยทนไม่ไหวค่ะ
เขามีปัญหาทั้งซอยเลยนะ แต่หลักๆถามจริงปัญหาคืออะไรแกแกทำอะไรให้
เรา อืม ไม่ได้ทำกับพี่คนเดียวนะเขา ทำทั้งซอยเลยนะแกไอเสียงดังแล้วแกเดินผ่านมาแกต้องไอเสียงดัง ตลอด แกเหมือนกับเป็นการท้าทายค่ะ แล้วทีนี้แกจะมีปัญหากับคนทั้งซอยอาจารย์สอนน้องเรงก็มีปัญหากับเขาเขาก็เป็นนิสัยอย่างนี้แหละ อะฮะอะฮะ อือฮึอืม แต่ยังไง
ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะผู้เสียหายก็ไปแจ้งความดำเนินคดี
แล้วนะคะฐานทำร้ายร่างกายตอนนี้กำลังเตรียม